ไม่ค่อยคุยกับใครคือจะอยู่เงียบ

จะอยู่ในโลกส่วนตัวแล้ว
แต่ที่แน่เนี่ยเอาเอาเอาแม่มาอยู่ด้วย
รู้เลยว่ารู้อีกทีนึงว่าสึกแล้วมีข่าว
มีข่าวออกมาว่าศึกแล้ว

ก็ได้ข่าวว่าที่ไปได้ตำแหน่งมาก็

ไปได้ตำแหน่งมาจากที่อื่นที่พิมาย
แต่จำวัดอยู่ที่นี่ นานแล้ว จำวัดอยู่ที่นี่ นานแล้ว

แต่แต่บวชจริงๆแต่บวชที่ไหนหลวงลุงไม่
ทราบบวชมาจากที่อื่น

จะอยู่ในโลกส่วนตัวแล้ว
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเอาเอาเอาแม่มาอยู่ด้วย

ก็เป็นพระอรหันต์เฉพาะของลูก
แต่ว่าไม่ใช่ของพระทั่วไป
โอเคอยากจะถ้าเกิดจะมาอยู่เขาเรียกว่า

ก็คือต้องกลับไป ต้องกลับไปที่บ้าน
นอกจากจะป่วยอย่างนี้หรอใช่

ครั้งนั้นผิด แล้วกิจวัตรของพระสงฆ์

เห็นเข้าไปทีอย่างช่วงจะรับกระถิ่น

รับกฐินที่วัดก็ คือง่าย

ใจ ก็เลยก็เลยลงมาทำเอาเพราะว่าเพราะว่ามีใส่ซอง อ่าอ่าใช่ใช่ประมาณนั้น บิณฑบาตแล้วฮะท่านบิณฑบาตไหมอดีตพระรูปนี้ ไม่เห็น

คนละห้องสองรูปน่ะสองรูป
ซึ่งก็มีพฤติกรรมคล้ายกันแต่ลูกพี่ก็เหมือนกันคือไม่ค่อยพูด

พระลูกวัดที่วัดสามัคคีแห่งนี้เคยถูกมีการมี

อาตมายังไม่ถึงปีเลยได้เจ็ดเดือนอยู่เลยเจ็ดเดือน
แต่ที่สัมผัสมาแกก็เพิ่งศึกไปเนอะ
แล้วอยู่ดีวันที่ท่านศึกไปพระในวัดไม่ไม่ง
ไม่มีใครรู้หายไปหายไป
หายไปเลยก็คือเก็บของออกออกไปจากห้องเลยอย่างเงี้ยเหรอ ของพวก ไม่

ยังอยู่มาเอาที่ไปทีหลัง
คือตอนเอาตอนกลับมาเอานี่ก็คือใส่ชุดเหมือนคนปกติแล้ว ไม่

คือเขาจะมีพี่ชายเขาอยู่พี่ชายที่เป็นพระที่อยู่ที่วัดนี้

เขาจะไม่ค่อยอะไรเหมือนกันเขาจะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร

คือมาจากที่อื่นมาจากมาทั้งคู่แหละ
ก็คือกุฏิก็คืออยู่ติดกัน อยู่ห้อง

เมื่อวานยังเห็นพี่ชายพระพี่ชายยังอยู่ไหมครับ

เห็นเดินมาจากข้างนอกว่าขึ้นไปข้างบนอยู่ห้องเขา
อุ่นมาสผลได้สามารถควิชเรียนรองการ
ตอนนี้จะแถมเงินที่หน้ายาม